เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่แปลงปลูกต้นหอม
ณหมู่บ้านโป่งแดงตำบลโนนแหลมทอง
อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาลสิน
โดยมีคุณสาคอนภูแสงสั้น
กำนันตำบลโนนแหลมทองเป็นเจ้าของแปลง
ได้ใช้พื้นที่สี่ไร่ปลูกต้นหอมขายครับ
อีกทั้งยังมีแรงงานจากชาวบ้านกว่าสิบคน
ร่วมลงแขกปลูกต้นหอมตลอดทั้งวัน
สำหรับการปลูกต้นหอมในพื้นที่ตำบลโนนแหลมทองนั้น
จะใช้พื้นที่หลังจากปลูกข้าวนะครับ
ส่วนการปลูกต้นหอมหนึ่งไร่จะลงทุนประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง
สี่หมื่นบาทซึ่งต้องใช้พันต้นหอมมากถึงสองร้อยกิโลกรัม
ใช้แรงงานปลูกใช้แกลบเพื่อกลบแปลง
รวมไปถึงการไถแปลงและการให้น้ำ
อีกทั้งเขาไม่ใช้สารเคมีใดให้กับต้นหอม
ใส่แค่ปุ๋ยคอกในช่วงไถแปลงเท่านั้น
เมื่อต้นหอมอายุครบ ยี่สิบแปด วัน ก็สามารถเก็บส่งขายได้แล้วครับ
กำนันสาคอนเล่าให้เกษตรทำเงินฟังว่า
อาชีพปลูกต้นหอมนั้นทำมาตั้งแต่
รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วจะทำหลังจากเก็บเกี่ยวจากการทำนา
ซึ่งในช่วงฤดูหนาวต้นหอมจะปลูกง่าย
แต่ราคาหอมไม่สูงมากนะครับ
แต่ว่าช่วงหน้าฝนและหน้าแรงราคาหอมจะสูงมาก
ถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท
เป็นช่วงที่สร้างรายได้เป็นอย่างดี
อีกทั้งยังมีสมาชิกที่รวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนอีก ยี่สิบเจ็ด คน
แบ่งพื้นที่ปลูกหอมเกือบทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียว
โดยแปลงต้นหอมหนึ่งไร่จะได้ต้นหอมประมาณสองตัน
หรือ สองพัน กิโลกรัมครับ
ถ้าช่วงราคาต่ำอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาท
และสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย บาท
ปัจจุบันนี้จึงทำให้ชาวบ้านหลังบ้านโป่งแดง
ได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ก็คือ
ปลูกข้าวแบบพอกินไม่เน้นขาย
แต่ปลูกหอมเน้นขายสร้างรายได้

ซึ่งเมื่อหักต้นทุนและค่าใช้จ่ายต่างจากการปลูกหอมแล้ว
เกษตรกรที่ปลูกต้นหอมขาย
จะมีรายได้เฉลี่ยเดือนละประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวพี่น้อง

ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ